สะเกดเนี่ยเราก็มีข่าวมาฝากกันด้วยนะครับ

โดยเฉพาะครูคนแรกของเจ้าแหลมนะครับ
ก็ฟันทงไว้ล่วงหน้าเลยบอกว่า

ที่เปรียบเสมือนครูคนแรกของศรีสะเกด
นครหลวงโปรโมชั่นแชมป์โลกขวัญใจชาวไทยของเราเนี่ยนะครับ
ก็เป็นคนบ้านเดียวกันนะครับ
ไปเห็นแหลมเนี่ยชกตามงานวัด
ก็ชวนไปอยู่กรุงเทพแล้วก็ปั้นมาเป็นมวยสา

แล้วก็เปลี่ยนมาเป็นศรีสะเกด
ก็ติดตามเรื่องราวทั้งหมดได้นะครับ
จากบทสัมภาษณ์บางช่วงบางตอนของ
คุณเอกชุมพรที่ไปสัมภาษณ์มาครับ

เดิมทีเขาไม่ได้ใช้ชื่อนี้นะครับ
เออซุปเปอร์เล็กครับประมาณนี้
ซุปเปอร์เล็กปประเทืองนะครับ
ก็เลยเอามาเปลี่ยนชื่อใหม่
ก็เลยคุยกับศรีสะเกดว่าเออตั้งใจหน่อยไหม
อยากเป็นแชมป์สร้างชื่อเสียงให้จังหวัดศรีสะเกดไหม

ก็เลยเปลี่ยนเป็นศรีสะเกดศรีสายทอง
ศรีสะเกษอยู่กับผมตั้งแต่ปี สองพัน สองพันแปด นะครับ
อยู่มันสี่ปีสี่ปีอยู่ผม
จากเดิมทีเขาเป็นมวยซ้ายนะครับ
ก็หันมาฝึกเป็นให้เขาเป็นมวยขวา

บางครั้งส่งมวยไปต่างประเทศอย่างนี้

ก็ต้องปรับปรุงแล้วก็แก้ไขนะครับ

ตอนที่พวกผมทำค่ายกัน

จะมีทั้งนครหลวงติดต่อมาให้ไปช่วยลงนวม

แล้วก็นำนักมวยของเราหลายคนเข้าไปลงนวมนะครับ
แล้วเขาก็เห็นแววว่ามวยของเราเออดี
เขาก็เลยลองทาบทามและติดต่อไป
ผมมองว่าคนไทยครับ

ตอนนี้เป็นมวยที่เหมือนได้ใจอยู่เรื่อย

มั่นใจครับว่าน็อกแน่นอน
ซึ่งศรีสะเกดนครหลวงโปรโมชั่นนะคะ
ก็จะขึ้นชกในวันที่ หก ตุลาคมนี้นะคะ ในศึก One Kingdom of Hero ที่ Impact Arena
ก็สามารถ สำรองที่นั่งได้อย่างที่พี่เจบอกวันนี้นะคะ

ถ้าใช้โค้ดวันไทยรัฐ

ที่แปลว่าหนึ่งพิมพ์เป็นตัวใหญ่นะคะ
แล้วก็พิมพ์คำว่าไทยรัฐตัวใหญ่ติดกัน

ไปชมติดขอบสนามจริง

ทางไทยรัฐทีวีช่อง สามสิบสอง ได้วันที่ หก ตุลาคม

น่าไปเชียร์นะ ใช่ครับคือตามโปรแกรม

คู่เอกนำรายการไม่น่าเกินสี่ทุ่ม

หรือว่าถ้าเกิดจะติดตามแบบติดงานจริง

จะมียูทูปแชนัลแล้วก็มีเฟซบุ๊ก
ถ่ายทอดตั้งแต่เวลาประมาณสักห้าโมงครึ่ง
ยาวเลยดูมวยไทย เอ็ม เอ็ม เอ นะครับ

ค่ะก็คือได้ดูคู่ของเจ้าแหลมด้วย